ฟืนไฟกันหน่อยนะคะพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งบอกว่า
นอนอยู่ดีบนที่นอนพี่เบิร์ดดอม
จู่ไฟลุกไหม้แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ไหม้บนเตียงเหรอ ไหม้บนเตียงที่นอนเลยค่ะเดี๋ยวจะเห็นฟูกนะนี่
นี่นี่แหละค่ะจุดเกิดเหตุ ไหม้ดำเป็นตอตะโกแบบนี้ค่ะ
หนักเลยก็คือในห้องนอนตรงนี้แหละต้นเพลิงนะคะ ครับ
ก็คือบนฟูกกับแอร์ได้รับความเสียหายหนักที่สุดเลยนะคะ
ตรงนี้ก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสองทับยี่สิบหก ทุ่งครุกรุงเทพมหานครค่ะ
เจ้าของบ้านก็คือชื่อว่าคุณสุนันเขมวงชัยอายุสามสิบปี
ก่อนที่กู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงจะมาถึงเนี่ยนะคะ
แสงเพลิงกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากชั้นสอง
ตรงนี้ก็คือห้องนอนห้องนอนของบ้านหลังนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเจ้าตัวเนี่ยรู้ตัวไว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุไวใช้เวลาไม่นานสิบนาที
ควบคุมเพลิงไม่ได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ลุกลามบานปลายไปห้องอื่นอื่น
หรือว่าส่วนอื่นอื่นของบ้านค่ะทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณสุนันเจ้าของบ้าน
คุณสุนันเล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยโอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรในห้องน้ำ
ก็ก็ถูกไฟไหม้เหมือนกันนะคะ ตอนที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
โอ้โหยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะสำหรับคุณสุนันนะคะ
บอกว่าตอนนั้นอยู่ในห้องนอนอยู่ดีก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นที่
ที่นอนตรงนี้แล้วเปลวไฟเนี่ยมันแรงมากตกใจ
ก็เลยคว้าอะไรได้ก็คว้าออกมาก่อนนะฮะกุญแจรถกระเป๋าเงิน
ช่วยกันช่วยกันแล้วเนี่ยค่ะกู้ภัยดับเพลิงก็มาถึง
ช่วยแบบนี้ตอนนี้คุณผู้ชมยังสรุปไม่ได้นะคะ
ว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไรแต่ที่แน่เนี่ยพิสูจน์หลักฐานต้องลงนะคะ

แปลกเนอะปกติเราจะเห็นไปไฟไหม้ตรงปลั๊กไฟ